คุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเรื่องของการตีความ
มติของที่ประชุมรัฐสภาใช่ไหมครับ
แต่ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ที่เราเห็นว่าพักเพื่อไทยเปิดที่ทำการพัก
แล้วก็เจรจาหาทางออกให้กับประเทศ

แล้วก็มีรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐด้วย

นี่กล้าตีความเอง ชาวเน็ตละกัน
ผุดแฮชแท็กเพื่อไทยการละครมา
แล้วก็ไปขุดคลิปเก่ามา
ตอนที่คุณอุ้งอิงแพทองทานและคุณเศรษฐาทวีสิน
เคยพูดไว้อย่างไรตอนหาเสียงฟังด้วยกันครับ คุณเศรษฐาเคยพูดไป
นะคะว่ารังเกียจรัฐประหารนะคะ ก็อยากให้ทุกคน ดูหน้าดิฉันไว้ว่าก็คงไม่ได้ชอบ นะคะ การ
รัฐประหารที่เกิดขึ้นสองครั้งล่าสุดที่ทุกคนจำความกันได้ ดิฉันก็คงไม่ได้ชอบ แต่ถามว่า ดิฉันจะอยากจับไหมกับคนที่ทำรัฐประหารทั้งสองครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะชัดเจนอยู่แล้วอะค่ะ

จำคลิปนี้กันได้ไหมคุณผู้ชมฮะพี่บุ๊คพี่น้ำแข็งฮะ

คือตอน นั้นช่วงก่อน หาเสียงช่วงหาเสียง ก่อนเลือกตั้ง ถ้าจะถามว่า คุณ ศิระเคยพูดใช่

ครับ เอ๊ะคุณอุ้งอิงที่พรรคเพื่อไทย
คะแนนความนิยมลดลงเรื่อย
ลดลงเรื่อย เป็นเพราะ ความ ไม่ชัดเจนหรือเปล่าดู หน้า ดิฉันไว้
ในเรื่องการจะไปจับมือกับฝ่ายตรงข้ามเนี่ย

เมื่อหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
คุณอุ๊งอิ๊ง สัญญาได้ไหมว่าจะไม่จับมือกับลุงป้อม
แล้วเดี๋ยวดิฉันนะจะกาเพื่อไทยทั้งสองใบเลย
รอบนั้นตอบยังไงลองฟังดูครับ
ทั้งสองใบตามที่คิดไว้ตั้งแต่แรก คุณนานาพัฒน์ เอ็น คะดิฉันให้ความมั่นใจอันนี้ไปหลายรอบแล้ว เพราะฉะนั้นให้ความมั่นใจอีกรอบนะที่นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเลือกตั้งล่วงหน้ากาเพื่อไทยได้เลยค่ะ เราไม่จับมือกับเผด็จการแน่นอนนะคะ
ซึ่งตอนแรกอิงคิดว่ามันควรจะเลือกตั้งก่อนสิ
ถึงจะพูดอะไรแบบนี้ได้แต่เราไม่จับแน่ค่ะ

แต่เราไม่จับแน่ค่ะแล้วก็ยกนิ้วเยี่ยม

อ่า ครับ นี่แหละฮะ ยืนยันว่าไม่จับแน่นอนค่ะ
เป็นคำสัมภาษณ์ทั้งสองคลิปนะครับที่ถูกนำกลับมา
รีทวิต รีโพสต์หรืออะไรก็ตาม ค่ะ
พร้อมกับแฮชแท็กเพื่อไทยการละครครับ
คลิปเหล่านี้มันเกิดขึ้นช่วงมีนาเมษาหกหกก่อนเลือกตั้ง
โดยเฉพาะคลิปแรกที่บอกว่าอะไรนะดูหน้าดิฉันไว้เนี่ย

พี่บุ๊คแต่ว่าคือทุกอย่างมันเป็นดิจิทัล

ก็ในยุคนี้สมัยนี้ถ้าเคยพูดอะไรไว้
แน่นอนแหละว่ามีคนจำได้มีคนบันทึกไว้ได้ค่ะ
แล้ว ก็มีคนเอากลับมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งครับ

ส่วนอีกหนึ่งแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยครับ
คุณเศรษฐาทวีสินโดนเหมือนกันครับ
ตอนที่ไปปราศัยหาเสียงที่จังหวัดเลย
เมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา

เรื่องของการร่วมงานกับพักพลังประชารัฐ
และรวมไทยสร้างชาติลองฟังดูครับ

มีความตั้งใจที่จะเป็นรัฐบาลพักเดียว
เราไม่ต้องการจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐ
หรือพรรครวมไทยสร้างชาติ

ว่าพรรคเพื่อไทยไม่จับมือกับสองพรรคนี้
นี่ฮะ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเห็นไหม เรา พูดไปไป หมดแล้วครับ

ยังไม่หมดแค่นี้หัวหน้าพักเราว่ายังไง
คุณหมอชนนั่นศรีแก้วครับก็โดน ขุด โดนขุดมาสักพักแล้วล่ะ มันเป็น ข้อเสียเลยนะครับ ที่น่า
โดยเฉพาะเวทีที่อันนี้ที่เชียงใหม่ในยุคนี้ก็ คือเรื่องการจัดการ
แล้วก็มีการประกาศไว้เรื่องการมีดิวลลับหรือเปล่า
แต่ว่าสิ่งที่คนวิภาควิจารณ์เขาคิดไปยังไม่เกิดขึ้น
แต่คนที่อยู่ในโลกโซเชียลบอกมันเป็นสัญญาไง
เหมือนสัญญาใจที่ให้ไว้กันก่อนหน้านี้